ชื่อโครงการว่าทานใจไทยรัฐค่ะ
เพราะว่าตั้งใจเลยว่าเราจะช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัย
นี่ก็นำทีมโดยผู้บริหารของไทยรัฐ
รวมถึงผู้ประกาศข่าวแล้วก็พนักงานในเครือ
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะเราไปร่วมกันแพ็กถุงยางชีพ

พื้นที่ที่อายุทยาก็น้ำท่วมสูง
บางพื้นที่นี่ท่วมจะมิดหลังคาแล้วนะคะ
มีผู้บริหารค่ะนำโดยคุณวัชระวัชรพล
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจ บริษัท เทรนวีจี สาม จำกัด
แล้วก็บริษัททริปเปอร์วีบอร์ดคาสต์จำกัด
คุณจิตสุภาวัชรพล เจ้าหน้าที่บริหารสายงานคอนเทนต์
คุณธนวลัยวัชรพลเจ้าหน้าที่บริหารสายงานปฏิบัติการออนไลน์
พร้อมด้วยผู้ประกาศข่าวแล้วก็พนักงานในเครือนะคะ
เพื่อที่จะลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาส่งมอบความช่วยเหลือ

ความเดือดร้อนต่างในวันพรุ่งนี้อังคารที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ

ทั้งผู้บริหารผู้ประกาศข่าวแล้วก็พนักงานในเครือเนี่ย
ก็เอาสิ่งของจำเป็นต่างๆใส่ลงในถุงนี้

สกรีนโลโก้ไทยรัฐทีวีเขียนว่าทานใจไทยช่วยภัยน้ำท่วม
แล้วก็มีนักร้องอย่างพี่ฝนธนสุนทรเนี่ยมาร่วมแพ็คด้วยนี่เห็นไหมคะ

ซึ่งทางคุณวัชระวัชรพลเนี่ยนะคะ
ก็เปิดเผยว่าไทยรัฐกรุ๊ปเห็นความยากลำบากที่เกิดขึ้นจากอุทกภัยครั้งนี้
ประชาชนคนไทยจำนวนนึงที่ได้รับผลกระทบเนี่ยเราก็เลยอยากมีส่วนร่วม
อยากเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นอีกแรงใจ
ที่จะช่วยเหลือพี่น้องทุกคนผ่านโครงการทานใจไทยรัฐค่ะ
ทางไทยรัฐกรุ๊ปนะครับก็เห็นความยากลำบากที่เกิดขึ้นจากอุทกภัยครั้งนี้
ที่ประชาชนคนไทยส่วนจำนวนหนึ่งได้รับผลกระทบนะครับ
ทางเราก็อยากจะมีส่วนร่วมเอ่อเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นอีกแรงหนึ่ง
ที่จะช่วยเหลือพี่น้องทุกๆคนครับผ่านทางโครงการทานใจไทยรัฐในครั้งนี้ครับ
ด้านของคุณจิตสุภาวัชรพลนะฮะบอกว่าในการแพ็กถุงยางชีพครั้งนี้นะฮะ
ทุกคนในไทยรัฐมาด้วยความเต็มใจช่วยเหลือกันหลังจากแพ็คเสร็จแล้ว
ก็จะนำไปช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทันทีนะครับ
เราก็ขอความร่วมมือเนาะแล้วก็เกณฑ์กำลังคนมา
ซึ่งทุกคนก็มาด้วยความเต็มใจที่จะช่วยกันในครั้งนี้นะคะ
เดี๋ยวพอแพ็คเสร็จก็จะนำไปมอบให้กับพี่น้อง
ที่จังหวัดอยุธยาที่อำเภอบางบานค่ะ
ด้านของคุณธนวลัยวัชรพลนะได้ฝากถึงผู้ประสบภัยทุกท่านนะฮะ
ว่าขอส่งกำลังใจให้กับพี่น้องทุกคน
กำลังประสบความยากลำบากให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะฮะ
ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องทุกคนที่ประสบความยากลำบากอันนี้นะคะ

ส่งกำลังใจให้ด้วยจากไทยรัฐกรุ๊ปทุกๆคนเลยค่ะ

พี่ฝนเนี่ยก็บอกนะคะว่าพอรู้ข่าวว่าหลายพื้นที่น้ำท่วม

แล้วเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็มาช่วยแพ็กถุงยางชีพ
ให้กับพี่น้องที่ประสบอุทกภัยมีความสุขมากๆค่ะ
เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นกับพวกเราคนไทยด้วยกัน
และเนี่ยก็คือทานน้ำใจของคนไทยนี่แหละค่ะ
วันนี้นะคะได้มาร่วมโครงการทานใจไทยรัฐนะคะ
ซึ่งนำถุงยางชีพเนี่ยไปแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ
ซึ่งทุกคนมาด้วยหัวใจแล้วก็มาอย่างมีความสุข
ก็อยากจะฝากถึงพี่น้องที่ประสบภัยอยู่ตอนนี้นะคะ
ขอให้อดทนนิดนึงนะคะ พวกเรากำลังไปช่วยแล้วค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะจะเดินทางไปตั้งแต่ช่วงเช้าๆเลยนะคะ
ไปช่วยพี่น้องชาวพระนครศรีอยุธยา
ก็วันอังคารที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ แล้วก็สามารถติดตามบรรยากาศได้
ผ่านทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แล้วก็ไทยรัฐออนไลน์ด้วยนะคะ
ก็ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ความเดือดร้อนในด้านไหนประเภทไหนนะ
ไทยรัฐทีวีก็พร้อมช่วยเหลือเต็มที่นะครับ